ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปี
ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงคลองราชนะคะคุณผู้ชมคะ
พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินไป
ทรงเยี่ยมเยียนราษฎรทุกพื้นที่ในประเทศไทย
ระยะทางรวมกว่า แปดแสน กิโลเมตร
สิ่งที่พระองค์พระราชดำริประจักษ์แล้ว
ชาชนให้อยู่ดีกินดีขึ้น ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
การเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารค
ด้วยเรือพระที่นั่งอังสนาจากโรงพยาบาลสิริราช
มาทรงเปิดประตูระบายน้ำคลองลัดโพ
รวมทั้งสะพานภูมิพล หนึ่ง และ สอง เมื่อปี สองพัน
นับเป็นครั้งแรกที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินออกเป็นระยะทางไกล
เพราะขณะนั้นพระองค์ทรงพักฟื้นพระวรกาย
อยู่ที่โรงพยาบาลสิริราช
เสด็จพระราชดำเนินครั้งนั้นเป็น สิบห้าจุดเก้าหก กิโลเมตร
จากทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร
ที่ได้เสด็จพระราชดำเนินทางชลมากไปส่งเยี่ยมราชดร

เพราะตลอดระยะเวลาครองราชเจ็ดสิบปี

เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราชดรทั่วทุกท้องถิ่น

รวมระยะทางมากกว่า แปดแสน กิโลเมตร
ซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินทุกครั้ง

และพระราชทานโครงการพระราชดำริ
เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรของพระองค์
พระบรมชายาลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้า

อำเภอสุไงโกลก จังหวัดนราธิวาส
เป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่หาเปรียบไม่ได้
และเป็นหนึ่งใน เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ครั้ง

โดยรถยนต์ไปส่งเยี่ยมประสบกรณิกรตามที่ต่างๆ
ตลอด เจ็ดสิบ ปี ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง
รวมระยะทางมากกว่า สามแสน กิโลเมตร และหลายต่อหลายครั้ง
ส่งขับรถยนต์พระที่นั่งด้วยพระองค์เอง
แต่หากต้องเสด็จพระราชดำเนินไปในพื้นที่ห่างไกลและธุรกันดาล
หรือพื้นที่ที่รถยนต์พระที่นั่งไม่สามารถเข้าถึงได้
พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง
ครั้งนั้นเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เพื่อส่งเยี่ยมราชดรชาวไทยภูเขา
ผ่านมา สี่สิบเจ็ด ปี ภูเขาที่เคยมีแต่ดอกฝิ่นได้แปลเปลี่ยนเป็นพื้นที่เกษตรกรรม
พระองค์ได้พระราชทานนามว่าสถานีเกษตรหลวงอ่างค้าง
และอีกมากกว่า สามแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ที่เสด็จพระราชดำเนินในพระราชกรณียกิจต่างๆ

รถไฟเป็นอีกหนึ่งพระราชพาหนะที่ทรงประทับขณะเสด็จพระราชดำเนินในพระราชกรณียกิจต่างๆ
และนี่เป็นพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เสด็จพระราชดำเนินโดยรถไฟพระที่นั่ง
ครั้งแรกๆเพื่อส่งเยี่ยมราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
และยังมีอีกหลายครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินทางรถไฟ
แต่น้อยครั้งที่ประสบกรณิกรจะได้เห็นพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เสด็จพระราชดำเนินโดยเรือพระที่นั่งประพาสทางทะเล
หรือในเส้นทางตามเกาะต่าง
และพระบรมชายาลักษณ์นี้บันทึกไว้
เสด็จพระราชดำเนินประพาสทางทะเลเป็นครั้งแรก
โดยเรือหลวงจันทรที่กองทัพเรือจัดถวายเป็นเรือพระที่นั่ง
ซึ่งเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม ครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินโดยเรือพระที่นั่งลำนี้
ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จวบจนปัจจุบันหรือกว่า เจ็ดสิบ ปี
หากคิดคำนวณแล้วพระองค์เสด็จพระราชดำเนินเกือบทุกชั่วโมง
รวมเฉลี่ยวันละ สามสิบสอง กิโลเมตร
วัน พระองค์เสด็จพระราชดำเนินรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด กิโลเมตร
ทุกกิโลเมตรทุกพื้นที่ที่ย่างพระบาท
ก่อเกิดเป็นโครงการพระราชดำริต่างๆที่ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข
ให้แก่ราษฎรของพระองค์ เป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้